นี้ฮะงานบุญทีไรก็มาตีกันไม่เกรงใจงาน
ที่สำคัญคือไม่เกรงใจพระท่านเลย
ได้โพสต์ภาพเอาไว้นะฮะว่า
เจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาลวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ
ที่ถูกมีดฟันเข้าที่ศีรษะจนเลือดอาบ
แล้วก็มีการระบุข้อความในเพจไว้ว่า

ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
ก็ถูกฟันเข้าที่ศีรษะและแขนด้านขวานะครับ
ต่อมาตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลอีกนะฮะว่า
มีกลุ่มวัยรุ่นไปรวมตัวกันจำนวนมากที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองก็กลัวว่า
จะมีการก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันในโรงพยาบาล
ตำรวจก็ต้องรีบเดินทางไปรักษาความปลอดภัยกันที่โรงพยาบาล
เพื่อจะคุมสถานการณ์ด้วยนะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดหลวงพ่อโตหรือว่า
วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งก็เป็นจุดที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
ซึ่งในวัดกำลังจัดงานบุญประจำปีนะฮะ
ทำให้มีชาวบ้านไปเที่ยวงานที่วัดจำนวนมากนะครับ
ก็คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย

แต่ไปเจอหน้าคู่อริกันไม่ถูกใจกัน

โดยเจ้าหน้าที่ของวัดให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับบอกว่า
จุดที่เกิดเหตุน่าจะเป็นด้านนอกของวัด
ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่เองเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นหลายสิบคน
กรูเข้ามาในวัดแล้วก็มีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นบาดเจ็บเลือดอาบเลยฮะ
เข้ามาขอความช่วยเหลือที่เต็นต์ของกรรมการวัด
แล้วก็บอกว่าถูกฟันมาถูกฟันมา
ตามร่างกายหัวแขนลำตัวถูกฟันเลือดไหลอาบ
ส่วนกลุ่มเพื่อนของคนเจ็บก็วิ่งหนีแตกกระเจิงกันไปนะฮะ
แต่ไม่เห็นมีกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ล่าและไม่ได้มาตีกันภายในงานวัด
กรรมการวัดเจ้าหน้าที่วัดบอกน่าจะตีกันข้างนอก
ส่วนคนเจ็บวิ่งหลบหนีเข้ามาขอพึ่งบารมีของวัดนะฮะ

หลังก่อเหตุเสร็จแล้วนะฮะกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้อยู่หน้าวัดใช่ไหมแต่ไปไหนรู้ไหมคุณ
คือไปรวมตัวกันที่โรงพยาบาลที่คนเจ็บซึ่งเป็นคู่อริไปรักษาตัวอยู่
โอ้โหกะจะมาเอากันให้ถึงตายในโรงพยาบาลอีก

หมอพยาบาลก็ต้องแจ้งไปบอกว่าคนเจ็บเขากลับบ้านไปแล้ว
เพราะกลัวว่าจะมีเรื่องกันภายในโรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งจริงแล้วนะฮะคนเจ็บยังคงพักรักษาตัวอยู่นะฮะ
แม่ของคนเจ็บเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุฟันลูกของตัวเขาเองแล้ว
แต่ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องไปดูเลยฮะ
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงออกพรรษา
แต่ละวัดแต่ละวาเขาจัดงานบุญงานใหญ่กันนะครับ